สวัสดีคุณผู้ชมแฟนแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงทุกท่านยังอยู่ในช่วงของวันหยุดยาว
เทศกาลสงการหรือปีใหม่ไทยใครที่คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
ขายสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองส่วนใครที่ยังไม่มีไอเดียว่าจะทำอะไรเพื่อสร้างรายได้
วันนี้รายการเศรษฐีป้ายแดงมีมาแนะนำกันครับ
เรื่องแรกจะพาไปพบกับพี่ยาคนรุม ร้านของทอดชื่อดัง ย่านดินแดง
ที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการไลฟ์เผยเทคนิคของทอดของตัวเองแบบสดบนโซเชียล
จนทำให้คนรู้จักสามารถสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมนั่นเองล่ะครับ
ไปเคลียร์มาที่มาซื้อไก่ก็ยังมีอีกเยอะนะ

รอรับได้เลยนะเย็นนี้เดี๋ยวพี่ยาส่งให้นะ

ที่เห็นคนรุมแบบนี้เขาไม่ได้แจกฟรีแต่อย่างใดนะครับ
แต่นี่คือลูกค้าที่มารอซื้อของทอด
ตั้งแต่ตีห้าจนถึงรุ่งสว่าง
เอาหวานใส่ถุงให้เจ๊เจ๊จ่ายตังค์แล้ว
หมูกระจกค่ะแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานทอดค่ะ

จากแม่ค้าไก่ทอดที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์
เขามีกลมเคล็ดลับอย่างไร
ให้ลูกค้าติดอกติดใจกันยกใหญ่
จนทำให้ตัวเองพลอยมีรายได้ไปด้วย
ไปคุยกับเขาเลยครับเอ่อพี่ยาครับขอคุย
ไม่ค่อยว่างค่อยว่าง ไม่ค่อยว่าง หมดหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย
ว่าแค่ขายของทอดจะสร้างรายได้

แล้วทำไมต้องเป็นไก่ทอดด้วยล่ะครับ
มันไม่ยากไงไก่ทอดนี่คนชอบกินแล้วก็อะไรรู้ไหมเมื่อก่อนพี่ยาขายปลาทอด
แล้วทีนี้เมื่อก่อนปลามันถูกใช่ไหมแล้วพอปลามันเริ่มขยับราคาขึ้นมาใช่ไหม
เราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะทอดปลาอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ดีอะเนอะ
เราก็เลยเอาไก่มาลองทอดดูผลตอบรับไก่ขายดีกว่าปลา
พี่ยาก็เลยยึดอาชีพไก่ทอดสิบบาทมาตลอด
วันหนึ่งซื้อเป็นตันเฉพาะของทอดนี่วันละตันน่าจะได้
คำนวณแล้วนะที่นี่ที่เดียวเหรอขายได้วันหนึ่งสูงสุดอะนะ
เคยขายได้ถึงเจ็ดแปดหมื่นนะออนไลน์นี่ไม่รวมนะ
ถ้าออนไลน์ก็วันหนึ่งก็ได้เป็นแสนเป็นแสนนะ
บอกไว้ก่อนนะครับว่าถึงแม้พี่ยาจะขายทั้งหน้าร้าน
และในออนไลน์แต่ไม่ว่าพื้นที่ไหน
พี่ยาเขาก็ขายราคาเท่ากันว่าแต่ทำไมพี่ยาอยู่ดีดี
ถึงเกิดไอเดียมาไลฟ์สดขายแล้วมันทำให้ยอดขายของเรา
เพิ่มขึ้นจริงจริงหรือเปล่าครับ อ๋ออยู่ดีดีมาไลฟ์สดขาย
เมื่อปีที่แล้วต้นเดือนมีนาใช่ไหมมันมีโรคระบาด
เขาไม่ให้ลูกค้าแบบเข้ามาถึงร้านนะตลาดก็มีกฎออกไม้กั้น
พี่ยาคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราจะให้ลูกค้ามองเห็นของของเราได้ยังไง
พี่ยาก็เลยสร้างเพจขึ้นมาไลฟ์สด ไฟแรงๆแล้วก็อะไรบ้างนั้นระดับที่หนึ่งนะ
คิดว่าเออมันน่าจะคนติดตามเยอะนะปกติแล้วมันมีอยู่แค่ร้อยกว่าคน
เวลาพี่ยาถ่ายลงดูว่าดูไก่เท่าไหร่ตอนใหม่ๆนี้มันมีแค่สิบกว่าคนเองนะ
ไม่ถึงสองเดือน มี เอฟ ซี พันกว่า เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี สามแสนกว่าคนแล้ว
เอานัชนกมาก่อนเพื่อนเลยนัชนกอ่าพี่ยายมาทำอะไร
มันเกี่ยวเลยนะมันเกี่ยวเลยนะที่ว่าเราไลฟ์สดขายของเนี่ย
เราเปิดเพจขึ้นมาไลฟ์ทุกวัน มันมีส่วนให้ลูกค้ามาจากทั่วทุกภาคเลยนะ
ก็เลยได้ฉายาคำว่าพี่ยาคนรุมขึ้นมา
มันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะแค่ลงทุนแค่เราพูด
อุปกรณ์ก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแต่ข้อสำคัญที่สุดคือเสียงของเรา
ถ้าเราจะไปไลฟ์สดขายของเนี่ยข้อสำคัญเราต้องเสียงดังฟังชัด
บดก่อนนะบดอย่างนี้นะใส่ลงไปใส่ไปเลยแพงก็ใส่
ลงทุนน้อยกว่าที่ร้านอีกนะลงทุนในออนไลน์เนี่ยแค่
เอาหน้าเราไปเนี่ยเอาของเราไปเนี่ยถ่ายทอดให้ลูกค้าดู
ว่ามันอร่อยนะ ว่ามันถูกนะ แล้วเอาความจริงใจเข้าไปอยู่ในนั้นเลย เราต้องทำอะไรออกมาจากใจทำออกมาให้มันจริงๆ เคล็ดลับง่ายๆในการทำเงินของพี่ยา
คือใช้สื่อออนไลน์เป็นทางลัดประกาศให้ทุกคนได้รู้ถึงเทคนิคการทำอาหาร
พร้อมเผยความจริงใจให้ทุกคนได้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริง
เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยพี่ยาให้เพิ่มยอดขายได้แล้วล่ะครับ
เราไปบอกเขาเนี่ยเขาขายได้จริงแล้วเขาทำได้จริง
เขาก็ดีใจผลตอบรับกลับมา เราก็ดีใจที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น

เรียกว่ามีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวก็ช่วยให้เราสร้างรายได้หลายแสนได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ
ต่อกันที่อีกหนึ่งคนที่โด่งดังในโลกโซเชียลกับน้องโอวา
ลูกชาวนาที่ต่อยอดอาชีพทำนาของพ่อแม่ด้วยการทำคอนเทนต์กระเทยขายข้าวบนเพจขึ้นมา
จนทำให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามีออเดอร์ล้นทั้งปี
รายได้สุดปังทีเดียวล่ะครับ
ชาวนาไทยยุคใหม่ต้องไม่ง้อพ่อค้าคนกลาง นี่คือแนวคิดของลูกชาวนาคนหนึ่ง
ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ตอนนี้

วันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับทำเงินของเขากันครับ

คะ ชื่อจริงธนาวัฒน์จันนิม อายุ สามสิบสี่ ปีแล้วค่ะ
เป็นคนพื้นเพจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ
เกิดมาก็เป็นชาวนา
คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพทำนาค่ะ
แม้อเดิงกอปรำ

บอกแม่ค่ะว่าแม่ออเดอร์ข้าวสารห้ากิโล
ข้าวสารคือกอ ปรำคือห้าค่ะ
คือตอนแรกก็กลับมาคิดเราอะเงินเราก็ต้องใช้เนาะ

เราก็เริ่มคิดแล้วแหละว่าเราจะจะทำยังไง

ข้าวที่เราขายกับข้าวที่เราซื้อ

มาเป็นกำไรให้กับ เกษตรกร
เลยไม่ได้หรอ
รวมทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
เดี๋ยวโอวาจัดการให้ค่ะ

ไปศึกษาแล้วก็ไปเรียนรู้
ในห้างสรรพสินค้าว่าเขาขายราคาประมาณเท่าไหร่

ก็ทำแบรนด์เป็นโอวาข้าวหอมมะลิแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ได้คิดเป็นข้าวกิโลละห้าสิบบาท

ปีที่แล้วโอวาขายได้ประมาณ ยี่สิบ ตัน

God! ยี่สิบกรัมก็ประมาณ

ลองเอา สองหมื่น คูณ ห้าสิบ บาท

คือเงินที่โอวาทำได้
ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากทุกประเทศเลย

ส่งเสียงให้ดังให้คนเขาหันมามอง
แล้วการส่งเสียงของโอวาคือการทำคอนเทนต์

แล้วยัง กำลัง
เฮ็ดหยังน้ออ้าย
คิดฮอดหลายหลาย
หัวใจให้โทรมาถาม

ข้าวที่เป็นที่นิยมที่สุด

ข้าวหอมมะลิ แต่โอวาจะไม่สีขาวมาก คุณค่าทางโภ
การก็จะยังอยู่ เรียกว่าไม่ได้มีแค่ไอเดียการเพิ่มมูลค่าข้าวให้กับตัวเขาเอง
แต่ยังเป็นกูรูเรื่องของข้าวอีกด้วยล่ะครับ
ใครที่สนใจก็เข้าไปออเดอร์กันได้เลยครับ
ที่เพจโอวาข้าวหอมมะลิแท้สุรินหนึ่งร้อย
น้องโอวาจ๋ามีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมครับ
โอวาคิดว่า ความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ทั้งความรู้เกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็ความรู้แขนงอื่นๆ
สมมุติว่าถ้าโอวาทำการเกษตรอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้รู้การตลาด
ช่วงมือของของธุรกิจมันก็จะสั้น
มันอาจจะไม่ได้การันตีว่าประสบความสำเร็จเสมอไปนะคะ
แต่มันก็ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จไม่ใช่เหรอ
ข้าวไหมคะข้าวหอมมะลิไหมคะ
ต้องบอกว่าสื่อโซเชียลเป็นตัวช่วยที่สำคัญ
ในการสร้างรายได้ให้กับทุกคนยุคปัจจุบันจริงครับ
แต่หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า
แล้วถ้าหากเราไม่มีพื้นที่ในการทำมาหากิน
มีแค่ทาวน์เฮาส์หลังเล็กจะทำยังไง
ลองปลูกเห็ดแบบพี่คนนี้เขาดูไหมล่ะครับ
ที่สำคัญเขามีเทคนิคที่จะทำให้เห็ดออกดอกได้ตลอดทั้งปี
ด้วยเทคนิคการโครนนิ่งอากาศ
จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ขออนุญาตมาบุกที่บ้านหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ หลายหลายคนบอกว่าเรื่องของการเพาะปลูก
ทำการเกษตรหรือแม้กระทั่งเพาะเห็ดเนี่ย
มันต้องใช้พื้นที่ปัญหาอย่างแรกของการเกษตรคือ
ได้แค่พอกินเราก็ไม่สามารถเป็นอาชีพได้
พอทำไปทำมาก็เลิกอะไรอย่างนี้
มีแนวคิดหรือกันว่าเราจะทำยังไงฮะกับเราเป็นคนกรุงเทพ

อันนี้ใหญ่มากค่ะนี่คือเห็ดอะไรนะคะ
อันนี้คือเห็ดมิวกี้ครับแต่ดอกนี้ยังดอกเล็กอยู่
อันนี้คือยังเล็กใช่ไหมใช่ปกติมันจะใหญ่ขนาดไหนคะ
ก็ประมาณเท่าฝ่ามือครับดอกนะครับ

แต่วันนี้ผมคือต้องการคือความต่าง
มันเป็นเห็ดที่ผมให้คำจำกัดความว่าเป็นเห็ดไม่เป็นเห็ด

ข้อจำกัดของพื้นที่น้อยเนี่ยคือ

ในบ้านนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณไม่เกินสามร้อยโล

อย่างดอกนี้ประมาณห้าสิบกรัม

สิ่งที่ได้มากกว่ารายได้คือเราได้อยู่บ้าน

ห้องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเทคโนโลยีของธรรมชาติหรือการ

ซึ่งไม่เหมาะกับการเพาะปลูกอะไรใดทั้งสิ้นเลย
จริงแล้วหลายคนมองเนาะว่าเห็ดเนี่ยจะมีกลางวันไหมมีกลางคืนไหม
จริงๆแล้วกลางวันกลางคืนเนี่ยฮะมันคือผลต่างของอุณหภูมิ

ผลต่างของตรงนี้มันทำให้เกิดน้ำ
เกิดผลต่างของอุณหภูมิเมื่อไหร่ความชื้นมันมา
แปลว่าตอนนี้พี่กิติพงศ์มีห้องสำหรับพ่อเห็ดสองห้อง

ใช่ครับแต่สามารถเพาะเห็ดได้ตลอดทั้งปี

นะ
ใช่ครับอันนี้คือโรงเรือนโรงที่สอง

นี่แหละค่ะห้องโคลนนิ่งอากาศ
ที่คอยควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ซึ่งเป็นความร้อนที่เห็ดเจริญเติบโตได้ดี
หากอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบสอง องศาเมื่อไหร่ พัดลมก็จะทำงานอัตโนมัติเพื่อระบายความร้อนออก
หรือแม้แต่ความชื้นก็ควบคุมได้นะเมื่อชื้นมากไปก็มีพัดลมระบายออกมา
แต่ถ้าอากาศแห้งเขาก็ใช้เพียงแค่เครื่องทำหมอกง่ายราคาหลักร้อย
เพื่อกระจายความชื้นรอบห้อง
อุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่
ลงทุนเพียงแค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ
ส่วนตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคการเลี้ยงเห็ด
ที่จะทำให้เห็ดเจริญเติบโตได้ดี

หรือที่เรียกกันว่าแกล้งเห็ด
นี่ค่ะคุณผู้ชมพร้อมแล้วสำหรับการแกล้งเห็ดค่ะ

ใช่ครับอย่างสองก็คือมูลไส้เดือน
แล้วเราก็ปาดช่องอากาศ
เนี่ยอันนี้ผมจะให้มันขึ้นดอกใหญ่ผมจะให้มันขึ้นตรงกลาง

นี่คืออีกหนึ่งการสร้างรายได้ที่ดีให้กับตัวเรา
หรือเราชอบทานปลูกเองเพาะเองกินเองเลย
อยากจะได้คำปรึกษาข้อมูลคุยกับพี่กิติพงศ์ได้หมดเลย

เข้าไปใน Facebook ของมาซูแมน ก็ยังไง
เรียกว่าเป็นเทคนิคที่ดีเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมลองเอาไปทำดูตามก็ได้
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องของพื้นที่
ที่มีจำกัดแต่อยากทำเกษตร

เพราะเขาเลี้ยงไก่ในแนวตั้ง

เพราะที่นี่เป็นอ่า
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสารพี
ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่คนมาศึกษาดูงาน

หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ

ใครมีเนื้อที่หนึ่งไร่สร้างรายได้ปีละหนึ่งแสนบาท

กุ้งแม่น้ำเลี้ยงในตะก้า
อันนี้เราเราตีเป็นรายได้รายปี

สามแปรรูปผลผลิตการเกษตร
ในสามหัวข้อเนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดฐานการเรียนรู้
ที่พระองค์ท่านบอกว่าต้นน้ำกลางน้ำใต้น้ำ
ถ้าเราทำเองหมดเงินทองไม่รั่วไหล

ลุงมีเนื้อที่นิดเดียวคือไร่เดียว

ลุงก็เลยมานั่งโต๊ะออกแบบว่า

ก็เลยเรียกกันว่าไก่ชิงช้าสวรรค์ หนึ่ง

ตะก้าเนี่ยเป็นก้าพลาสติกมันมันฟ่างกว่ากงตับ
มันจะกินได้เต็มตัวนอนได้เต็มตื่น
มันก็เลยทำให้ไก่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีไม่เครียดนะ

เดี๋ยวเครื่องบินมาชนเอาเอาจะพอประมาณ

ก็จะมีทั้งขายสดไปแปรรูปไปแปรรูปก็จะเป็น
ไข่เค็มสมุนไพรเช่นไข่เค็มรสต้มยำรสกะเพรารสกาแฟรสปลาร้า

ส่วนใหญ่คนเลี้ยงไก่ที่เลี้ยงไก่กงตับอย่างเดียวอย่างนี้

มันต้องให้ได้มากกว่าหนึ่งอย่าง

ลุงจะมีรายได้รายวันรายเดือนแล้วก็รายปี
หก หักค่าใช้จ่ายไปแสนหกเหลือสองแสน

ก็มีเก็บไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นกกระทาพวกนี้รายได้รายเดือนรายปี

มันก็จะเป็นรายได้รายปีกันหมดหรือว่ารายเดือน
ที่ดูจากรายการนี้นะไม่ไม่ชัดเจนนะ
อาจจะลงมาพื้นที่อยากจะมาดูมาคุยกับตัวเองมาคุยกับคุณลุงเลย

ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวจากดูจากรายการนี้จะมาเที่ยวที่นี่

ก็โทรศัพท์มาก่อนก็ได้นะ

วันนี้เอาใจคนรักธรรมชาติ

ด้วยการพาไปย้อนชมการทำฟาร์ม
กลายมาเป็นธุรกิจทำเงินปัง

และวันนี้ครับอยู่กับเจ้าของฟาร์มปลากระพงยักษ์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

มีที่ไปที่มาเริ่มต้นได้ยังไงคะ
ครับก่อนที่ผมจะออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัวเนี่ย
ผมเคยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจของการประปานครหลวงลาออกมาประมาณยี่สิบปีแล้ว
เริ่มต้นจากการเปิดร้านขายอาหารกุ้งแล้วก็ทำฟาร์มกุ้ง

ทุนที่เราใช้ก็คือทุนจากธนาคารบางส่วน
แล้วก็ทุนที่สำคัญก็คือทุนของเราเอง
ทุนของเราเองในนี้หมายถึงว่าความตั้งใจความสัมพันธ์เครือข่าย

แหล่งเงินทุนมาแล้วแน่นอนเราก็ต้องมีไอเดียจะทำนู่นทำนี่
แล้วการพลิกชีวิตจากการเป็นพนักงานคนหนึ่งมาทำเป็นเจ้าของฟาร์ม

คือเราขายอาหารกุ้งใช่ไหม เราก็ไปเยี่ยมลูกค้า ครับ
เห็นผลผลิตของเขาเห็นผลกำไรของเขาเราก็อยากทำบ้าง
เพราะเรามีต้นทุนต่ำนี่เราเป็นผู้ขายอาหารเองใช่ไหม
เราก็ลองทำดูสุดท้าย

เอาแต่ก็ต้องล้มลุกคุกคานมาก่อนใช่ครับเสียหายไปเยอะไหมครับ

จากบ่อกุ้งไม่ดีเราก็เลยหันมาเลี้ยงปลากระพงบางส่วนตอนนั้น
เพราะเอิญมันมีบริษัทเขาทำอาหารเม็ดมา

แล้วสุดท้ายก็เหมือนเดิม
เพราะว่าเราทำด้วยเราอาจจะไม่มีความรู้ที่แตกฉานมากนัก
ขณะเดียวกันในช่วงที่เราเข้าไปสู่ธุรกิจ

ผิดหวังจากกุ้งผิดหวังจากปลากระโพงเล็กกลับมาเลี้ยงปลากระพง
ถามหน่อยทำไมมันต้องเป็นปลากระพงที่ใหญ่ด้วยอะ
เราเราศึกษาแล้วว่าถ้าเราเลี้ยงปลาไซส์เล็กเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมัน อืม
โดยเฉพาะสินค้าเกษตรเนี่ยเราต้องรู้อยู่ว่าทั่วไปเนี่ย
จะผลิตเหมือนกัน เริ่มผลิตพร้อมกัน อืม
เพราะฉะนั้นพอเริ่มผลิตพร้อมกันผลผลิตจะออกมาพร้อมกัน
มันก็ทำให้การควบคุมราคาของตลาดเนี่ยมันไม่ได้
ของมากก็ถูกของน้อยก็จะแพง
แต่ปลากระพงไซส์ใหญ่หรือไซสยักษ์เนี่ยมันสามารถขายได้ตลอดระยะเวลาของมัน
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะพอใจขายช่วงไหน
บางทีช่วงจังหวะที่ราคาถูกเนี่ยเราก็ยังเลี้ยงต่อมาไปได้เรื่อย

แต่ปลาเล็กเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมันก็คือไม่เกินเจ็ดถึงเก้า

แต่ว่าถ้าเรายังไม่อยากขายไม่พร้อมก็ยังไม่ขายก็ได้
พอเรามาทำไส้ใหญ่เนี่ยเราก็รู้ข้อจำกัดของมันอีกว่า
การขายต้องทำยังไงคนที่จะเข้าถึง ปลากระพงยักษ์เนี่ย
โดยทั่วไปเนี่ยจะเข้าถึงยากเพราะว่าไม่มีผู้บริโภคคนไหน
ที่จะซื้อปลาไปหนึ่งตัวจริงสี่ห้าโลไปกินเพียงมื้อเดียว
เราก็เลยมาทำเป็นแปรรูปเป็นแพ็คเกจเล็ก
เล็ก โอ้ งั้นลูกค้าที่ซื้อปลาไซส์นี้คือจะเป็นร้านอาหาร หรือว่า
ก็มีทั้งผู้ประกอบการรายใหญ่ แล้วก็เราก็ ขายผ่าน modern trade ด้วยก็มี ครับ อื ค่ะ
แต่เอาจริงเห็นบอกว่าชีวิตก็ไม่ได้ง่าย
ต่อให้ประสบความสำเร็จจากปลากระพงยักษ์มาแล้ว
แล้วก็เหมือนกับว่าจะไปได้ดีแต่เห็นว่าก็มีมีอุปสรรคอยู่เหมือนกัน
ช่วงที่ทำฟาร์มปลากระพงยักษ์
ก็จริงที่ผ่านมาถ้าเกิดเราไม่มาทำตลาดเองเนี่ย
ราคาตลาดมันจะขึ้นลงตามของที่มีมากหรือมีน้อย ครับ

เราสามารถคอนแท็กกับผู้ประกอบการ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราสามารถคำนวณต้นทุนในการผลิตของเราได้
แล้วก็กำไรที่เราควรจะได้
มันเป็นการซื้อขายล่วงหน้าเป็นการประกันราคากันอย่างนี้
มันก็ทำให้ฟาร์มของเราเนี่ยไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่
มันเป็นโอกาสโดยบังเอิญ
อันนี้เราได้รับการแนะนำจากญาติผู้ใหญ่

เป็นครูคนแรกของผมในเรื่องการตลาดเลย
หลังจากนั้นเนี่ยเราไปต่อยอดจากผู้ประกอบการร้านอาหาร

เราก็ไม่รู้ว่าต้นทุนในการผลิตมันแตกต่างกัน

เขาก็พยายามจะเอาราคาที่เขาเคยซื้ออยู่

ยอดประมาณสักสองสองตันหนึ่งผมจำได้เลย ครับ

ต่อหนึ่งราคานี้ขาดทุนก็ไม่เท่าไหร่

ช่วงสามเดือนที่เราคุยกันไว้ที่สองธัน
หนึ่งเนี่ย ยอดสั่งซื้อ
สูงสุดประมาณสิบห้าตัน
คำว่าขาดทุนคือการลงทุน

เพื่อให้ได้กำไรในอนาคต

ผมเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เราหวังจะได้หรือสิ่ง
เป็นการให้โอกาสกับตัวเรา เราให้โอกาสกับคนอื่นที่ได้รู้จักคำว่าปลากระพงยักษ์ก็เหมือนการการทำประชาสัมพันธ์แหละครับ อืม ในมุมมองของคุณประโยชน์มองตลาดปลากระพงยักษ์ในประเทศไทยยังไงฮะ ถ้าคนไทยให้โอกาส ผมเชื่อว่ามันยังสามารถขยายกำลังผลิตและขยายตลาดได้มากกว่านี้อีกเยอะเพราะปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าผลผลิตของจังหวัดเชิงเทราเนี่ยปีไม่เกิน เจ็ดแปด
พันตัน นะครับถ้าแล่เป็นเนื้อปลาแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสี่พันตันเอง ถ้าเทียบกับปลาเมืองนอกที่เรานำเข้ามา ปลาเนื้อสีเหลืองๆคือปลาแซลมอนเนี่ย ปีนึงบริโภคต้องหลายหมื่นตัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าปลากระพงยักษ์ของเราเนี่ยคุณภาพไม่แพ้ปลาที่นำเข้าจากต่างประเทศ แอืม อะ อ่า ครับ ค่ะ ต่ปลากระพงยักษ์เนี่ยเรายังขาดโอกาสจากคนไทยเท่านั้นเอง ทำธุรกิจมาถึงขนาดนี้นะครับหัวใจของการทำธุรกิจคืออะไรครับ อืม ความจริงใจความซื่อสัตย์ความยุติ

อืมทำอะไรต้องพอประมาณรู้จักตัวเองให้ดีก็คงมีเหตุมีผลสิ่งที่เราจะทำทำเพราะอะไรทำเพื่ออะไรทำอย่างไรเมื่อทำแล้วเนี้ยต้องมีภูมิก็คือเวลามีมีวิกฤติมีเกิดเหตุอะไรที่ไม่คาดคิดที่จะมาทบถึงที่เราทำเนี้ยค่ะเราสามารถรองรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ภายใต้ความร
ว่าเป็นผลิตภัณฑ์นมระดับพรีเมียมที่วางขายอยู่เรียกว่าทั่วประเทศเลย
แต่ที่คิดว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้นะครับ
คือคำว่านมออร์แกนิค

นมออร์แกนิคก็คือนมที่ไม่มีสารอื่นเจือปนอย่างนี้หรอคะ

ครับคือคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจประมาณนี้นะครับ
นมออร์แกนิคคือนมปลอดสารครับ
จริงแล้วคำว่าออร์แกนิกเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะนะครับ
เพราะว่ามันหมายถึงระบบการเลี้ยงโคนม
ที่จะต้องเน้นความสมดุลระหว่างธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมนะ ดินน้ำ พืชและสัตว์ใช่ไหมครับ
แล้วก็เราจะต้องไม่เลี้ยงสัตว์เยอะเกินไป
ไม่งั้นสิ่งปฏิกูลก็จะเยอะ

คือเราดูแลตั้งแต่การเลี้ยงวัวเลย
ครับผมแล้วสัตว์ก็จะต้องได้ใช้ชีวิตในแบบที่สัตว์เขาควรจะเป็น
ต้นทุนจะสูงกว่านมธรรมดาเยอะไหมครับ?
คนจะเชื่อว่าต้นทุนมันสูง
จริงต้นทุนที่สูงที่สุดในการทำนมออร์แกนิกเนี่ยนะ
ไม่ได้อยู่ที่เงินอยู่ที่เวลา อยู่ที่ใจ
สิ่งสำคัญคือไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียว เวลาการใส่ใจ ใช่ ด้วยครับ เลี้ยงเป็นลูกเลยใช่ เหมือนเลี้ยงลูกจริง ย้อน
ตอนเด็กเนี่ยผมได้มีโอกาสไปเที่ยวฟาร์มโคนม ที่มวกเหล็กนี่แหละ ตอนนั้นผมก็อายุ ยังไม่สิบขวบเลยเราก็ ครับ ครับ

ไปดูเลย ด้วยแล้ว นั่งดูเลยคือ ถ้าถ้าไม่กลัววัวเตะก็คงรีบด้วยแล้วตอนนั้นนะแต่ว่าเขาแบ่งนมให้เรากลับบ้านไปกระติกหนึ่งปิดฝากลับไปถึงบ้านก็ คุณแม่ก็ไปต้มให้กิน อ๋อเรารู้สึกว่า โอ้ยนี่มันอร่อยกว่านมที่เราเคยกินมาทั้งชีวิตเลย ก็เลยว่าประทับใจจริง เพราะฉะนั้นเวลาเรามา
ดีใจมากเลย ไปที่แผนกเลี้ยงวัวเลย ใช่ ตามความฝันเลย ถ้าคนที่จะทำฟาร์มอะค่ะ มันต้องแบบเหมือนมีพ่อแม่ทำฟาร์มมาก่อน
หรือไม่ก็ต้องแบบมีที่เยอะๆแปลงใหญ่ๆ บ้านผมเนี่ยข้าราชการล้วน ห่างไกลกับความที่จะเป็นเจ้าของฟาร์มแน่ๆแหละ ห่างเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือ เข้าไปเรียน ไปศึกษา
พอเรียนที่สมใจแล้ว

มันก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสม
ตรงที่สุดสายตรงที่สุดแล้วนะครับ

เราก็เริ่มลงทุนเล็ก
ลงทุนครั้งแรกทำอะไรครับผม
วัวมันกินหญ้าเยอะ เพราะฉะนั้นก็ไปปลูกหญ้าไง ทำอะไรดี ปลูกหญ้า
แล้ววัวไม่ใช่ว่าเดินไปกินย่าก็กินเรื่อยเปื่อย
ความคิดของเราเนี่ยตอนนั้นมันเด็กมากเลยนะแบบ innocent มากเลย
ยากมากเลยปลูก ยากมากเลยใช่ไหมทำไปได้สักปีกว่าๆหมดทุน
เลิกเลยเหรอคะ ก็ต้องเปลี่ยนฮะ
กิจต่อไปเป็นอะไรคะ เขาเรียกว่ากากเบียร์ กากเบียร์

พอสองทั้งสองอย่างเริ่มซบเซา ทำฟาร์มนมเองเลยไหมฮะ เอ่อจริง
ตัวกากเบียร์ก็ยังไม่ได้ซบเซานะ อ่าครับ
แต่เราก็มองเห็นว่าไอ้อาชีพโคนมเนี่ยมันมันในอนาคตเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่ๆ
แล้วตอนนั้นประกอบกับเรื่องของประเทศไทยเองเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยข้อตกลงก็คือว่าเราเอาของบ้านเราเนี่ยที่เราผลิตเยอะได้ไปขายเขา

เขาก็ขอ ขอเอานมมาขายบ้านเราได้ไหมภาษีศูนย์

ก็เข้าใจนะแต่ว่า ในฐานะที่เราอยู่โคนมเนี่ยมันก็แย่
มันเห็นอนาคตเลยอะ ค่ะ เพราะนมเขาดีกว่าเรา แน่นอน ครับ แน่นอน นมเขาดีกว่าเรา สองคือต้นทุนก็ถูกกว่าเราอีก อ๋อเหรอคะ
เราก็มองว่าถ้าเราจะทำให้เกษตรกรบ้านเราอยู่ได้เนี่ย

การเอาออร์แกนิกมาใช้เนี่ยมันน่าจะโอเคนะ

ตอนนั้นก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นโปรเจกต์ย่อยนะ

การทำนมออร์แกนิกในเมืองไทยมันจะทำได้ไหมนะครับ

กลับมาติดตามเรื่องราวของนมออร์แกนิก

ของคุณพฤกษ์กันต่อเลยครับ
เราก็เลยเอาไปจดเป็นบริษัทเลย

เราคิดว่าถ้าวิธีนี้เนี่ย
อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกษตรกรคนไหนที่มาทำออร์แกนิก

ถ้าวันที่การไหลบ่าของคู่แข่งจากต่างชาติมันมาเต็มที่

ผมเชื่อว่าเขาจะอยู่ได้
เอาจริงแล้วจุดเริ่มต้นของคุณคริสเองที่บอกเนี่ยค่ะ
แต่อยากทำธุรกิจเพื่อที่จะช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงวัวด้วย

จนกระทั่งทุกวันนี้มันเป็นการทำกิจการในลักษณะกิจการเพื่อสัง

นะครับด้วยเงินทุนก้อนแรกที่เราลงไปแล้วเนี่ย

ปัจจุบันนี้เป็นกิจการเพื่อสังคมเต็มรูปแบบ

แล้วคุณพฤษทำทั้งหมดนี่คือ เงินก็ไม่ได้กำไรก็ไม่ได้หวัง

ก็ต้องบอกว่าเออตอนนี้เราเราไม่ลำบากแล้ว
เราไม่ลำบากแล้วก็พอช่วยใครได้เราก็ช่วยนะครับ

จริงแล้วตอนเราทำเนี่ยมันได้ความสุขเพิ่มขึ้น

ผมบอกเลยว่าเกษตรกรที่อยู่กับเราเนี่ยเขาพ้นขีดความยากจนไปแล้ว

หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงในวันนี้แล้ว

อย่าลืมนะครับกาดอย่าตกนะแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมครับ สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็น
อย่าลืมนะดูก่อนรวยก่อนหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ